คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงสายสายเนี่ยมีเหตุการณ์คนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะครับ
บุกเข้าไปในร้านทองแห่งหนึ่งที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
ทำทีเป็นขอดูสร้อยคอทองคำนะฮะเนี่ยฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านสามารถจับภาพไว้ได้
ตอนที่คนร้ายเข้ามา ขอดูอยู่นะฮะดูไปดูมาเผลอแป๊บเดียว
เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทแล้วก็วิ่งออกจากร้านไปเลยนะฮะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไปนี่ครับ
ล่าสุดวันนี้ตามจับตัวได้แล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้
ร้านทองเหล่าหัวเห็ง อยู่ที่ถนนภูมิวิถีวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมสูงอายุน่าจะสักประมาณสามสิบนะฮะ
ก็ตามที่ปรากฏในคลิปขี่จักรยานยนต์สีดำสภาพเก่า
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดอยู่ที่ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามร้าน
แล้วเดินข้ามถนนมาที่ร้าน มาขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
แล้วอาศัยจังหวะที่ร้านทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาเผลอนะฮะนี่ฮะ
ทางร้านเขามีลูกกงลูกกรงอย่างดีนะครับ
พอจังหวะดูไปดูมาฟึ๊บ หยิบวิ่งหนีไปเลยเนี่ยฮะแล้วก็ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็พยานแวดล้อมต่างจนทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้
ชื่อนายวิทยาวัฒน์มุทุสิทธิอายุสามสิบสามปี
แล้วไปไล่ตามจับได้ที่พื้นที่ป่าตีนภูหลวงบ้านน้ำคูตำบลภูหออำเภอภูหลวง
ตอนนั้นไปหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ
นายวิทยาวัฒน์สารภาพว่าก่อเหตุจริงเป็นคนในกล้องวงจรปิดจริง
ทำไปเพราะไม่มีอาชีพ ไม่มีเงินเดินทางกลับไปหาครอบครัวที่เพชรบูรณ์
ก็เลยก่อเหตุไปขโมยทองจากร้านทองนะฮะ
พอได้ทองมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เอารถไปทิ้งไว้ที่บ้านนามูลตุ่นตำบลห้วยศรีเสียด
แล้วเดินหนีเข้าป่าตีนภูหลวงบ้านน้ำคู
หนีเข้าป่าไปเจอช้างป่าเยอะเลยนะก็กลัวจะถูกช้างป่าทำร้าย
ก็ไปหาที่ซ่อนซ่อนตัวอยู่ในป่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็มาตามจับจนได้นี่ฮะ
ก็เลยไม่ได้กลับบ้านเลยที่บอกจะไปหาครอบครัวที่เพชรบูรณ์